จะพาไปดูนักแสดงมากความสามารถอีกคนนึงค่ะ

ก่อนหน้านี้คนจะคุ้นหน้าคุ้นตากับบทคนใช้เนาะ
ก็รับสบทนี้นะคะจนคนจำหน้าได้แล้วนะจ๊ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะไม่ไก่กาเพราะว่า
จนคว้ารางวัลใหญ่แบบน้ำตาไหลมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนชีวิตนอกจอน้อยคนจะรู้ว่าเธอคืออาจารย์ของลูกศิษย์สอนวิชาการแสดง
ตามมหาวิทยาลัยต่างนะครับคุณผู้ชม

ไม่เชื่อตามบันเทิงไทยรัฐมาเปิดใจกับพี่ผินคนดังเลยค่ะ
เป็นอาจารย์นานแล้วค่ะ ที่ไหนเอ่ยคะ
จริงๆเริ่มที่มองเทพก่อนค่ะสอนภาควิชาฟิล์มแต่ว่าสอนการแสดงสำหรับฟิล์มค่ะแล้ว

แล้วก็มาสอนอีกทีก็คือที่หอการค้าเลยค่ะ
แล้วมีอยู่เวทีนึงที่ไปรับแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
ทำงานมาตลอดเวลาทำงานมาเยอะละครหลายเรื่องหลายปี
รางวัลไม่เคยได้เพราะว่าโดยบทบาทมันไม่ได้ถูกมองเห็น
แล้วก็ชื่นชม รางวัลที่ได้ก็เหมือนเหมือนคำชื่นชม
ก็ดีใจน้ำตาไหล
ความสามารถสมรางวัลนะคะ
คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นักมวยชื่อดังกันบ้างนะคะ
ตอนนี้นะแม้จะอายุเข้าเลขหกแล้วนะคะแต่ขอบอกว่าร่างกายโอ้โห
นั่นก็คือเรื่องความเจ้าชู้นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
เคล็ดลับของรักไหมคะแฟนสวยเนี่ย ก็
ก็เพียงแต่เข้าใจกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ผมว่ามันก็จะอยู่กันยืดยาวอยู่แล้วครับ
ครับ แล้วก็ ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ นี่พี่ไม่มีแล้วเนาะ
เป็นคนสุดท้ายแล้วครับแล้วก็มีลูกมีเต้าแล้วก็เพียงพอแล้วครับผม
ปกติก็ไม่เจ้าชู้แล้วไปทีละคนครับ
แหมพี่เขาซายนี่ยังฟิตปึงปังนะคุณไปเจอกันที่นะ
ดิฉันไปเจอที่ห้างดิฉันก็ทักผิดทักถูกดิฉันเรียนกับครูเขาคอ
ดิฉันไปทักภูเขาทรายเขาก็งงสิ
เออนะจ๊ะหน้าเหมือนกันเนาะ